จากพีพีนะคะมากันที่คุณแพลวคณิกุลกับเพลงนี้เลยนะคะ
ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอก็ยอมฟื้นใจตัวเอง
เสียงอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่เจอตัวจริงเลยดีกว่าคุณผู้ชม
แพลวคณิกุลค่ะหอบเพลงใหม่นะคะมาโปรโมทที่บันเทิงไทยรัฐค่ะ
เพลงใหม่สดใสมากนะคะเป็นแนวให้กำลังใจค่ะ
ไม่เจ็บมีดปักอกปักหลังนะคะแล้วก็ไม่ลองเพี้ยนเหมือนพี่แจ๊กรีนแล้วนะคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณแพลวแพลวสวยนะลูกนะผมยาวจำไม่ได้เลยนะคะก็เลือกหน่องกับวันใหม่มา
เพราะว่าชอบความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้นะคะ
บางครั้งนะคะเราก็ต้องการที่จะระบาย

แต่อาจจะเป็นคนที่รักแล้วก็หวังดีกับเรา
คืออาจจะเป็นแบบพี่ปรึกษาน้องบ้างก็ได้เนาะแบบนี้ค่ะ
เชื่อไหมคุณผู้ชมหลังจากปล่อยเพลงนี้ออกไปค่ะ
ธนาดราม่าที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยแหละค่ะ

เพราะว่าแค่ว่าวันไหนเราไม่ไหวจริง
ทีนี้พี่เบารู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นไปได้
ที่ใครคนนึงจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นใครก็ได้
ที่จะแบบว่าแสดงอาการที่เรารู้สึกว่ามันสุดเนอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
รู้สึกว่าทุกคนเนอะก็ถ้าเป็นไปได้ก็
เราอาจจะไม่ใช่เป็นแบบที่ปลอดภัยสุดให้เขานึกออกไหม
แต่ว่าเออให้กำลังใจได้ก็ให้ให้กำลังใจ อืมนะคะ ก็ฝากเพลงใหม่ของคุณแพรวด้วยนะคะ สวยขึ้นนะลูกสาวนะ ใช่ เดี๋ยวคิดใน TikTok แน่เลย เพราะว่าดูสิเขามีท่าทางด้วยกัน เมื่อกี้ร้องไปแล้วก็มีท่าให้แบบ เออ มีท่าเต้นด้วยอืม นะคะอะใครไป cover กันได้นะคะ สนุกสนุกนะคุณผู้ชมค่ะ